ในเซเว่นเด็กอายุสิบสองเองคุณผู้ชม

น้องตัวเล็ก โอ้โหนาทีชีวิต
จังหวะที่แบบกำลังปั๊มหัวใจ
ถ้าเกิดไม่มีทักษะไม่มีความรู้ทางด้านนี้
แล้วถ้าไม่มีสตินี่ทำไม่ได้ครับ

สติก็มีแล้วความรู้หรือว่าทักษะก็มี
สามารถช่วยชีวิตน้องนะคะ
คือน้องเข้ามาซื้อของในเซเว่นนี่แหละ

เว่นนี้อยู่ใกล้กับตลาดสิริสุขที่สุโขทัยค่ะ
แล้วตอนนั้นน้องเป็นลมหมดสติ
คนที่ช่วยเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านนะคะคุณนิตยาแก้วนาค
เล่าให้ฟังแบบนี้ตอนนั้นคุณนิตยาก็ยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์
น้องพนักงานก็ตะโกนบอกพี่มีน้องลูกค้าหมดสติ
ทีนี้ก็เลยรีบหายาดมมาให้แต่ว่าสังเกต
ว่าหน้าของน้องเริ่มซีดแล้วหน้าขาวเลย
ทีนี้ตอนนั้นเลยตัดสินใจโทรแจ้งกู้ภัยก่อน
พอแจ้งกู้ภัยปั๊บระหว่างที่รอกู้ภัยมา
กู้ภัยมาถึงปั๊บก็รีบนำน้องส่งโรงพยาบาลนะคะ
พี่พี่มีความรู้ด้านกู้ชีพกู้ภัย
พี่เรียนมาหรือว่าพี่ยังไงสุดยอดจริงถามพี่หน่อยค่ะ
สภาพร่างกายเขาเธอขาวเลยค่ะ
ขาวเหมือนเหมือนขาดเหมือนขาดออกซิเจนนะคะแล้ว

ครับประมาณห้านาทีก็ฟื้นขึ้นมา
ค่ะเพราะว่าหนูปั๊มหัวใจให้เขา

ก็ เครื่องมือของโรงพยาบาลเขาเขา
เอามาติดตั้งให้แล้วเขาเข้ามามาสอน อ๋อ

ใช่ก็นี่แหละก็ถือว่าพนักงานทุกคน
ถ้าเกิดว่ารู้ไว้เราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าแบบนี้
มันจะเกิดขึ้นในกะเราในเวรเราหรือเปล่า
แต่รู้ไว้ก็ดีจะได้ช่วยชีวิตคนได้นะคะ
แล้วก็มีคนมาชมด้วยบอกโอ้โหอันนี้คือสติดีเยี่ยมมากเลย
ลำดับความสำคัญได้ว่าเออโทรแจ้งฉุกเฉินก่อนนะ
พอโทรแจ้งกู้ภัยเสร็จแล้วเคสนี้เป็นเคสฉุกเฉิน
ต้องรีบประถมพยาบาลหรือทำอะไรก็ได้เบื้องต้นก่อน
อย่างน้อยจะได้ทำให้น้องมีสติแล้วก็มีสติขึ้นมา
พอเจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บก็รับตัวไปส่งต่อที่โรงพยาบาล

เป็นยังไงบ้างอะตอนนี้น้องอะอาการน้องปลอดภัยแล้วนะคะ